เมื่อวานเราเล่าไปแล้วแหละกรณีที่

ไปให้ช่างศักดิ์ที่นครศรีธรรมราชศักดิ์ให้

เหมือนงูเขียวหัวโตคุณเห็นไหมนี่คือภาพที่ต้นฉบับต้นแบบที่เอาไปให้

เมื่อวานนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปพบกับลูกค้าสาวคนนี้เธอชื่อว่าคุณสุพรรณีเรืองอ่อนอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวบ้านหมู่ที่หกตำบลบางจากอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
เล่าให้ฟังบอกว่าคือเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ย
คือเอาต้นเรื่องก่อนนะว่าทำไมถึงต้องไปศักดิ์เป็นรูปพญานาค
เธอเล่าบอกว่าเมื่อหลายเดือนก่อนเธอฝันว่านอนอยู่ในบ้าน
จู่ก็มีพญานาคเลื้อยเข้ามาในบ้าน
แล้วเลื้อยไปที่บริเวณผ่านแผ่นหลังของเธอ
จากนั้นแทบทุกคืนเธอจะมีอาการคือรุ่มร้อนตามแผ่นหลัง
ก็เลยตัดสินใจนำแบบพญานาคไปให้ช่างที่ร้านแห่งหนึ่ง
ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชศักดิ์ให้ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท
แต่พอศักดิ์เสร็จปุ๊บเอ้ามันไม่ได้อย่างสิ่งที่ต้องการ
สุดท้ายแล้วเธอก็ต้องเรียกร้องให้รับผิดชอบนะคะ

รักหมา แต่พอไปซักตึงอะ อึ้งอะ อึ้งทำอะไรไม่ถูกอะ ตึงพอเราเศร้าเอาไป ไปลงง่ายเออคนนู้ก็คือ อันนู้ปันนี้ ซึ่งก็เสียใจมาก ที่เรารักเลือกแบบไปอย่างดี แต่ช่างทำให้เราแบบนี้อะค่ะ
คุณสุพรรณีบอกว่าเธอรักแล้วก็ เลือกแบบ พญานาคแบบดีไปเลยนะคะ รัก หมา
แต่สิ่งที่ได้เป็นแบบนี้เธอเองก็เสียใจเห็นไหมคะถึงขั้นร้องห่มร้องไห้
ทีนี้เราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านศักดิ์มาด้วยค่ะ
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะเล่าบอกว่าลูกค้ารายนี้
นำแบบพญานาคมาให้ศักดิ์ที่แผ่นหลังแต่เห็นว่าแบบเนี่ยมันใหญ่เกินไป
ก็เลยปรับย่อให้เล็กลงเล็กลงแต่มันไม่ได้สัดส่วนไงนึกออกไหมคะ
ก่อนจะศักดิ์เนี่ยก็ถามลูกค้าหลายครั้งแล้วว่าตกลงจะศักดิ์แบบนี้นะ
ก็ตอบตอบตกลงแล้วแต่พอศักดิ์ไปแล้วเนี่ยกลับอ้างว่าไม่สวย
แล้วก็นำไปโพสต์ด่าทางร้านก็ได้รับความเสียหาย
คือก่อนหน้านี้ก็ขอโทษไปแล้วที่สำคัญร้านได้รับผลกระทบ
แบบที่ว่าเขาส่งมาให้แต่ว่าผมผม วาดใหญ่เกินไป
ถึงก็เขาว่าขอเล็กลงได้ไหมถึงก็ผมก็เอารูปที่ว่ากำลังเป็น
ประเด็นตอนนี้ครับที่ก็เอาให้เขาดูอีกทีนึง
แล้วแล้วเขาก็ว่าเขาก็ว่า โอเคเขาก็ยัดคอว่า ผมก็ได้ลง
ได้ได้การทำงานของผมไปตามที่ว่าเขาตกลงแล้วครับ
เรามีการแบบขอโทษเขาไหม มีครับขอโทษไปสองสองครั้งนะครับ
ขอโทษไปเขาทักมาทุกครั้งผมก็ขอโทษทุกครั้งนะครับ
เขาก็แบบว่าแบบวันที่สามผ่านไปแล้วก็วันที่สี่เขาก็ทักมาว่าว่าผมไม่มีการรับผิดชอบอะไรแบบนี้ครับ
ถึงเอาผมไปโพสต์อะไรเนี่ยไปเช็คอินเช็คที่อยู่ร้านอะไรเนี่ยครับ
แต่ว่าผมแล้วก่อนหน้านั้นผมก็คุยกับเขาแล้วว่าผมรับผิดชอบนะครับ
สิ่งที่มันเป็นประเด็นงอกออกมาเนี่ยนอกจากจะได้ภาพไม่ตรงปกแล้วเนี่ยนะคะ
เพราะผู้ชายคนนี้เจ้าของร้านศักดิ์เนี่ยเห็นบอกว่าไปด่าทอเธอนะคะด้วยคำพูดหยาบคายเธอไปแจ้งความ
ในข้อหาหมิ่นประมาทที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วผู้ชายเจ้าของร้านสักก็เตรียมที่จะไปพบกับพนักงานสอบสวนแล้วด้วยนะคะ
ถ้าเกิดบอกว่าปรับให้มันเล็กลงคือมันต้องรูปแบบเหมือนเดิมแต่ต้องเล็กลง

แต่นี่คือไปปรับแบบเขาแล้วสเกลไม่ใช่เลย

เล็กลงไม่ได้หมายความว่าให้หดลงตัวเขาดูหดนะ